ก่อนที่เราจะมาทำไร่สวนผสมหรือว่ามาทำการเลี้ยงเป็ดเนี่ยนะคะ เมื่อก่อน
ทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ แล้วก็เบื่องานที่บริษัทที่โรงงานทำอยู่นะคะ ก็เลยมาทำเป็นปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดนะคะทำให้เรามีรายได้มากกว่านะคะ การทำงานแต่ละเดือน แล้วเราอย่างหนึ่งก็คือเป็นอาชีพที่มีอิสระแล้วก็เสรีด้วยนะคะ โดยที่ว่าไม่ต้องมีใครมาควบคุมเรานะคะ เราเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ แล้วก็มีรายได้เข้าทุกวันนะคะ
ก็มันแฉะหน่อยนึงนะพี่มันเป็นขี้เลน
สันทอร่นเทียมให้ด้วย

ทำนะ
อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ฟองค่ะ
จากเป็ดห้าร้อยกว่าตัวรายได้ก็โอเคค่ะ วันหนึ่งมากกว่า

ช้จ่ายแล้วค่ะ จับได้ไหม จับขึ้น ถ่ายดิพี่ จับแล้วมันบ่พับมันขันให้มันพับกันได้ก็จับเอาเอามือไปเกี่ยวเอา จับได้ ค่ะ นี่ค่ะใส่ค่ะ ด้วย หนึ่งฟอง อ๋อ
ผักนะว่า อันนั้นก็เป็นห่านหงจีน
แล้วก็ไผ่พื้นบ้านเราจีนธรรมดา

น่ารักเขาจะไม่นั่นนะไม่ตกใจนะ กินบ่ยังจักเที่ย นี่ไงทำโมบายไว้ในไร่กาเนี่ย
พี่เอาไปเลี้ยงที่บ้านตั้งแต่เด็กๆแล้ว

ไม่ค่อยได้อาบน้ำสวยงาม
มันเป็นนักเลงหมดเลยมันตีกันจนหน้าบานเลยกะ

แล้วก็เลี้ยงไก่แจ้สวยงาม

ห่าน ตอนนี้กำลังศึกษาแล้วก็กำลังเพาะพันธุ์ห่านค่ะ
อยากมีฟาร์มห่านเพิ่มขึ้นมาอีก

ตัวๆนะให้หนู นับเอา นับเอาเลยน้องซออยากได้ใบไหนเลือกเอา เล็กใบเนี่ย ปลาใส่ถุง วันละพันห้า
ฟังกากีกัมเบล ไม่เหมือนคนสมัยก่อน
สมัยก่อนต้อง ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ห้าร้อยฟองซื้อมาตั้งแต่ลูกมันไอ้พวกนี้มันจะอยู่ได้ประมาณ
ก็ทำอยู่ อ่า ยี่สิบหกไร่ค่ะ นี่ก็มีเป็นส่วนหนึ่งปัญหามันเยอะด้วย
วันหนึ่งก็ได้ปีห้าร้อยฟวง